เป็นเรื่องราวของการปลดทุกข์ปลดทุกข์ที่ว่าพูดถึงห้องน้ำ
คือคุณครูเขาโพสต์เรื่องลงโซเชียลบอกว่าสงสารสงสาร
เด็กนักเรียนอนุบาลสามคนหนึ่งอายุหกขวบ

แล้วคุณตาคุณยายเนี่ยก็ฐานะยากจนมากไม่มีห้องน้ำค่ะ
หลานสาวจะเข้าห้องน้ำก็ลำบากลำบากเหลือเกิน
นี่ดูสภาพสิคุณผู้ชมลองจินตนาการ
ถ้าเกิดต้องเข้าห้องน้ำในสภาพแบบนี้มันลำบากนะ
แล้วนี่ค่ะก็คือคุณตาปัญญาเขียวนินอายุห้าสิบเก้าปี
กับคุณยายปรางเขียวนินอายุห้าสิบหกปี
ก็เป็นชาวอำเภอหนองฉาง ที่อุทัย เนี่ยนะคะ ไปอยู่ เดียว
เล่าให้ฟังคือคุณตาคุณยายจริงก็มีลูกนะ
ลูกก็เอาหลานวัยหกขวบมาให้เลี้ยง
เพราะว่าลูกสาวเลิกกับสามี
แต่ว่าฐานะของคุณตาคุณยายก็ยากจน
หลานสาวคือเด็กหญิงกัญจนพรเขียวนินอายุหกขวบ

นี่ค่ะเสื้อสีชมพูคนนี้คือน้องอนุบันสามวัยหกขวบ
ตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยสภาพห้องน้ำมันเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

ขุดบ่อวงลึกสักแปดสิบเซนเอาวางโถส้วมแบบนั่ง

มันไม่ได้มีหลังคาไม่ได้มีประตูมิดชิด
โดยคุณตาคุณยายบอกว่าโอ๊ยเวลาตายายเนี่ยนะจะถ่ายหนักถ่ายเบาที
หลบไปเข้าป่าข้างบ้าน
แต่เนี่ยทำไว้ให้หลานใช้จะได้ไม่ต้องเดินไกล
ทีนี้คุณครูบ้านเนินพยอมมาเห็นมารู้เรื่องราวนี้
ก็เลยไปโพสต์ลงในโลกออนไลน์

มีคนเอาพวกข่าวสารอาหารแห้งเอาเสื้อผ้าเอาของใช้จำเป็น

แล้วล่าสุดนะพลเมืองดีบอกว่าเห็นสภาพห้องน้ำ
สงสารทั้งคุณตาคุณยายสงสารทั้งหลาน
เดี๋ยวจะมาทำห้องน้ำให้จะมาซ่อมแซมบ้านให้

เผื่อใครที่มีแล้วก็อยากแบ่งปัน

คุณผู้ชมเอามือถือมาแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลย
เงินเข้าไปช่วยได้ที่บัญชีธนาคารออมสิน
สาขาหนองฉางนะคะช่วยเหลือน้องกัญจนพรวัยหกขวบกันนะคะ